สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้กลางสัปดาห์แล้วนะครับดูเหมือนว่าสถานการณ์ฝนในเมืองของเรานั้นจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางของประเทศนะครับมีรายงานว่าตอนนี้หลายจุดฝนกลับมาตกชุกอีกครั้งหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความแปรปรวนสภาพอากาศตอนนี้เกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมๆกันนะครับกับระบบ
คงเหนียวนำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ปกลุ่มในประเทศไทยของเราในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนี่ก็คือการเกาะตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนนะครับซึ่งหย่อมนี้เองเกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการกระจายตัวของฝน
เลยทีเดียวนะครับในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานรวมไปถึงในพื้นที่ภาคตะวันออกในขณะที่พายุที่มีการก่อตัวขึ้นนะครับในปะตะนะครับซึ่งพายุลูกนี้เนี่ยนะครับก็มีการเหนี่ยวนำให้มรสุมฤดูฝนหรือว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเมืองในของเรานั้นมีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็คือสถานการณ์คลื่นนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ แปด ไปจนถึงวันที่ สิบ มีการคาดการณ์ว่าคลื่นบริเวณอันดามันตอนบนจนถึงตอนกลางนั้นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังครับเรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในช่วงระยะเวลาดังกล่าว
ส่วนสถานการณ์พายุเนี่ยนะครับยังคงมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนืออย่างต่อเนื่อง
ใครที่จะเดินทางไปไต้หวันไปเจอเจียงไปเซี่ยงไฮ้รวมไปถึงบริเวณเกาะเจจูแล้วก็ฟุกุโอกะ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ยังคาดการณ์ว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้อาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักรวมไปถึงลมแรงในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ
นี่คือสถานการณ์ปัจจัยต่างที่ส่งผลต่อลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา
แต่คุณผู้ชมครับฝนที่ตกลงมาในครั้งนี้เนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

แต่ว่ายังมีอยู่บางพื้นที่ที่ยังต้องประสบกับปัญหาภัยแรง

พบว่ามีพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแรงอยู่ประมาณ สี่ จังหวัด ยี่สิบสอง อำเภอ
ประกอบไปด้วยในบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรชัยนาฏประจวบคิริขัน
แล้วก็บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งน้อยกว่าช่วงระยะเวลาเดียวกันของปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อย
ตอนนั้นมีจังหวัดที่ต้องประสบกับปัญหาภัยแรงสิบสามจังหวัดเก้าสิบอำเภอ
ในขณะที่สถานการณ์น้ำในเขื่อนขนาดใหญ่ทั่วประเทศมีน้ำรวมกันอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความจุ
ส่วนปริมาณน้ำในเขื่อนขนาดกลางอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุนั่นเองนะครับ
นี่คือสถานการณ์น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติต่างๆที่หลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องบริหารจัดการอย่างดีเป็นพิเศษ
เพราะว่ามีโอกาสเสี่ยงที่หลายพื้นที่นั้นอาจจะต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติที่ตามมาจากฝนที่ตกชุกหลังจากนี้นะครับ
นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ